สวัสดีครับ ข่าวเที่ยงไทยรัฐมาแล้วนะฮะ สวัสดีค่ะ
ประจำวันพระสบดีที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
วันนี้อากาศเย็นอากาศหนาวในหลายพื้นที่นี่จนคุณรสลินเนี่ย
ต้องเอาอะไรมาฮะอุปกรณ์เสริม ถุงน้ำร้อนขออนุญาตคุณผู้ชมจริงๆนะ
หนาวจริงเลยนอกออฟฟิศเนี่ยฝนตกแล้วด้วย ใช่ฮะ
อันนี้ช่วยได้ใช่ไหมคุณ ให้มือเราอุ่นใช่ไหม ช่วยได้ค่ะ ใช่
ซุกเข้าไปแบบนี้ ใช่ค่ะอันนี้เป็นแบบไฟฟ้านะคะเสียบเข้าไปนะคะ
ก็จะร้อนแล้วก็เอามือซุกเข้าไปแบบนี้ก็จะได้ไออุ่นค่ะ
คุณโรสลินอ่านข่าวไปด้วยก็ซุกมือไปด้วยนะฮะ
ใครที่ไม่มีอุปกรณ์แบบนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพของท่านด้วยนะครับ
เพราะว่าเตือนกันก่อนเลยบ้านเราอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุม
อุณหภูมิจะลดลงไปอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะฮะ
เพราะว่าเป็นบริเวณความกดอากาศสูงหรืออากาศเย็นกำลังแรงที่แผ่ลงมาปกคลุมนะครับ
เหนืออีสานเนี่ยค่อนข้างจะหนาวเย็นยอดดอยยอดภูเรียกว่าหนาวถึงหนาวจัดแล้วนะฮะค่ะ
ดังนั้นเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ
แล้วก็อากาศของช่วงนี้ที่มันหนาวเย็น
แต่ว่าต้องระวังเรื่องของฝนโปรยปลายอยู่ด้วยนะครับ
ไปดูกันก่อนเลยนะฮะจะให้คุณผู้ชมเห็นภาพนี้

นี่อยากกระโดดเข้าไปในจอเลยอะ

ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อยากวาร์ปไปอยู่เลยใช่ไหม นี่ครับ
ท้องฟ้าที่สวยงามเพราะพระอาทิตย์กำลังขึ้น
แล้วก็ทะเลหมอกอยู่ด้านล่างแล้วคุณดูสิ
เมฆสะท้อนกับแสงพระอาทิตย์
กลายเป็นสีแดงสีส้มแบบนี้
สวยมากเลยอะ ยิ่งกว่าภาพวาดอีกนะคุณนะ
ใช่ค่ะ เออเนี่ยคุณรสลินเนี่ยตะลึงเลยนะฮะ
หลายคนอยากรู้ว่าที่ไหนนี่ดอยอินถนน

คุณผู้ชมขึ้นดอยอินถนนอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
ไปจอดรถอยู่ตรงจุดชมวิวตรงนี้นะฮะ
ถ้าคุณผู้ชมจอดรถชมวิวยามเช้า
ไปตั้งแต่ตีสี่ตีห้ารอสักใกล้หกโมง

อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ แปด องศาเซลเซียส

แล้วก็โชคดีที่เช้าท้องฟ้าเปิด
นักท่องเที่ยวจึงได้เห็นแสงสีทองของพระอาทิตยามเช้า
แต่ว่าท้องฟ้าเปิดคือเปิดไม่สุดนะ
มันมีก้อนเมฆก้อนเล็กก้อนน้อยลอยอยู่
ซึ่งมันทำให้สวยยิ่งกว่าเดิมอีก
มันเติมเต็มแบบเหมือนเป็นงานศิลปะบนท้องฟ้าเลย

เมื่อแสงพระอาทิตย์มันทะลุก้อนเมฆเล็กน้อยมา

นี่อุณหภูมิตอนที่นักท่องเที่ยวไปถ่ายเนี่ยสิบองศาเซลเซียส
สูงสุดแดนสยามนะฮะ
แต่ถ้าใครเดินไปอีกนิดนึง

ก็จะไปสัมผัสอากาศที่เย็นขึ้นอีกนะครับ
แต่ว่า ท่านต้องเตรียมพร้อมนะทั้งร่างกายทั้งจิตใจ ค่ะ
แล้วก็พลังกายของท่านในการที่จะเดินต่อนะฮะ
ส่วนช่วงกลางวันอากาศจะอุ่นขึ้นนะครับ
อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส
ในพื้นที่ปกตินะของเชียงใหม่เนี่ยนะฮะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์
ก็แจ้งให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวเนี่ย
ทุกท่านครับต้องสวมใส่เสื้อกันหนาวนะ
มีอุปกรณ์กันหนาวอะไรอยู่บ้างนะฮะเอามาสวมใส่เลย
หมวกหรือว่าบางคนบอกว่าหนาวหูเหลือเกิน

ถุงไม้ถุงมือเอามาใส่ได้
กางเกงขายงขายาวเอามาใส่กันเลยถุงเท้าเนี่ยนะครับ
แล้วก็ดอยอินถนนเขาบอกว่าหนาวเย็นเกือบตลอดทั้งวัน

ดีจังเลยอะครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ
แล้วตอนนี้ช่วงโควิดสิบเก้าระบาดเราเนี่ยถือโอกาสนี้แหละค่ะ
เที่ยวในเมืองไทยบางคนเนี่ยเอาจริงนะ

ใช่นะฮะแล้วก็คราวนี้แหละก็ได้โอกาสในการไปเที่ยวเมืองไทยกันนะครับ

อะที่เชียงใหม่ยังมีอีกที่หนึ่ง
หลายคนก็ไปเที่ยวที่นั่นกัน
เพราะว่าใกล้เมืองหน่อยอยู่แถวแม่ริม

ก็สัมผัสกับอากาศเย็นตลอดทั้งวัน
ถ่ายภาพความสวยงามของทิวทัศน์แบบนี้หุบเขาแบบนี้

แล้วก็ไปอุดหนุนสินค้าชุมชน

นี่เหรอเคยไปเล่นแต่ตอนแรกเนี่ยไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร
ล้อเลื่อนมงค์หรือว่าฟอร์มูล่ามงค์
คุณคือต้องบังคับให้ดีนะ
แล้วถ้ามาถึงที่ทางแบบชันหน่อย

เหยียบไว้แล้วก็บังคับให้ดีนะฮะ

แล้วท่านก็ไปนั่งนั่งอย่างเดียวได้

สนานเป็นกิจกรรมที่เรียกว่า
เรียกเสียงหัวเราะความสุขให้กับนักท่องเที่ยว

และลงมาหลายคันก็ได้สำหรับนักท่องเที่ยวที่ไปกันหลายคนนะครับ
ซึ่งจริงเขาไว้ขนลำเลียงผักจากดอยสูงไปยังหมู่บ้าน
แต่ปัจจุบันกลายเป็นกิจกรรมที่ให้นักท่องเที่ยว

ระยะทางตั้งแต่จุดปล่อยตัวมาถึงตรงช่วงตีนเขาประมาณสามร้อยเมตรนะฮะ

มันเกือบจะถ้าไม่เลี้ยวตกก็เลี้ยวชน

มันค่อนข้างยากต้องระมัดระวัง
ถ้าคุณบังคับไม่เป็นคุณบอกให้เจ้าหน้าที่พี่เขาเลย
ที่ที่เป็นชาวเขาเผ่ามงค์เขาจะดูแลอยู่ตรงนั้นนะครับ

สอนก็ได้นะฮะเขาบอกว่าที่ม่อนแจ่มเนี่ยคึกคักนะคุณนะ
โดยเฉพาะตั้งแต่หลังช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมานะฮะสถานการณ์ดีขึ้นนะครับ
ก็ล่าสุดห้องพัก หนึ่งพันห้าร้อย ห้องถูกจองไปจนถึงสิ้นปีแล้วนะ
แต่ยังไม่เต็มฮะจองไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
จากเหนือมาอีสานกันบ้างครับนี่เลย
ไปที่จังหวัดเลยแน่นอนฮะขึ้นภูกันนะครับ
สภาพอากาศในทุกพื้นที่ของจังหวัดเลยก็หนาวเย็นนะฮะ
โดยเฉพาะตามยอดภูแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม
มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาสัมผัสอากาศหนาวเย็นที่บริเวณอุทยานแห่งชาติภูเรือนะครับ
แล้วก็มากางเต็นต์นอนพักค้างแรม
กันแต่เช้าขึ้นยอดภูเรือภูกระดึง
สัมผัสทะเลหมอกที่ขาวโพลนแบบนี้นะฮะ
พระอาทิตย์ขึ้นถ่ายภาพได้อย่างสวยงามนะครับ
ดูน้ำค้างหยดจากปลายต้นสนสู่พื้นดิน
อุณหภูมิต่ำสุดของจังหวัดเลยนะฮะ
แล้วก็ยอดภูภูเรือภูกระดึงอยู่ที่ประมาณสิบสามองศาเซลเซียส

จะอยู่ที่ประมาณสักสิบองศาเซลเซียสบริเวณยอดภูนะครับ
ส่วนที่ภูหินเซาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย

ก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะฮะให้นั่งรถอีแต๊กขึ้นภูเขาเซา
พระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า
แล้วก็มีทะเลหมอกแบบนี้ปกคลุมเต็มไปหมดเลยนะครับ
ถือว่าเป็นหุบเขานะคุณนะที่กั้นพรมแดนไทยลาว
มีแม่น้ำเหืองกั้นพรมแดนไว้
นักท่องเที่ยวที่ไปไม่ผิดหวังแน่นอน
ได้เห็นบรรยากาศที่สวยงามแบบนี้
อากาศให้เต็มปอดครับเข้าไปยืนแบบนี้

แล้วภาพนี้ที่คุณผู้ชมเห็นพร้อมกับเราเนี่ยนะ
เหมือนในวิมานเห็นไหมเห็นไหมมีหมอกเช้าแบบนี้
ใช่สวยงามแต่ก็ต้องระมัดระวังนะเรื่องการถ่ายรูปนะฮะ
ผมมักจะกลัวไงคุณเวลาเห็นคนไปใกล้หน้าผา
ใกล้หินชะง่อนอะไรแบบนี้ผมจะกลัว

ก็เกิดเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดตากใช่ไหมคะ
ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะฮะท่องเที่ยวให้มีความสุขนะครับ